รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก่อนลงทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่
มองโกเลียกลุ่มเจนัดสองครับชี้ชะตาเลยครับ
เจอกับสปลาวต้องชนะเท่านั้นนะครับแล้วเดี๋ยวไปลุ้นในเกมสุดท้ายต่อ
เมื่อวานครับลงซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนแข่งโค้ชโย่งก็ไม่มีวันชาติชูสงกับเบนจามินเดวิสที่เจ็บ
เพราะนั้นก็พร้อมในการลงสนามและกำชับแนวรับว่าถ้ามีโอกาสลงเล่น
ต้องดูทรงเกมรับให้ดีซึ่งเกมที่แล้วในไทยมีข้อบกพร่องค่อนข้างเยอะ
ส่วนเกมลุกก็เล่นกันรัดกลุ่มนะครับก็พยายามจะต้องเอ่อ
ความชัวร์ด้วยในการเข้าทำซึ่งโค้ชโย่งก็ยังบอกว่าการเล่น
แบบสามนัดเนี่ยมันกดดันทุกเกมหากนัดนี้สามแต้ม
สุดท้ายก็เชื่อว่าจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับ ส่วนมาดามแป้งนวลพรรณล่ำ
ผู้จัดการทีมเตรียมนำบทเรียนของชุดยูยี่สิบสามที่เวลาเก็บตัวเพียงแค่หกวัน
และไม่มีโปรแกรมอุ่นเครื่องเบื้องต้นคุยกับทางพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อหารือขยับโปรแกรมไทยลีก
ให้ชุดใหญ่มีเวลาในการเก็บตัวฝึกซ้อมสำหรับอาเซียนคลับเดือนธันวาคมนี้มากขึ้นด้วย
ตัวจริงที่คาดไว้ลงสนามนะครับเจอกับสปลาว สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมประตูเป็น
เกียรติพลอุดมกองหลังแบ็คขวานาคินวิเศษชาติเซ็นเตอร์
โจทานเข็มดีกับอันโตนิโอแสนใจรัก แล้วก็แบ็กซ้ายเป็นจตุรพัฒน์สัตธรรม
แดนกลางครับพงรวิทย์จันทวงศ์แล้วก็มีธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร
สามแนวรุกจักริดภารพลตะวันโคสุโพสกุลชัยแสงโทโพแล้วก็กองหน้าตัวเป้ากรวิทยาสาครับ
โปรแกรมทีมไทยลงแข่งขันวันนี้นะครับเจอกับสปลาวในช่วงเวลาบ่ายสองตามเวลาประเทศไทยครับ